คร่าวๆนะ ยี่สิบหกไม่ใช่เหรอ แล้วเขาเคอร์ฟิวเขาภาวะฉุกเฉินนี่ที่ที่บ้านก็ มีทีวีมีอินเทอร์เน็ตเหมือนกันอืมวันที่ ยี่สิบหก แสดงว่าพี่ก็ต้องต้องเยอะกว่าตำรวจเลยสิ อืมคุณยังไม่เข้าใจเหตุการณ์อีกจนป่านนี้นะ
ยังนั่งจับกลุ่มกินกันอยู่อีก ครับ ไม่ได้
เอามาดูนะครับ กลุ่มคนนะฮะที่เห็นแก่ตัวนะฮะ
นั่งซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานั่งกินสะพานหินนะฮะ นะนี่นะฮะ
นี่นะ ยังไม่มีกฎหมายไม่ให้รวมตัวเลยนะ ดูนะ ดูความเห็นแก่ตัวนะฮะ สถานการณ์เขาเป็นยังไงนะ
นะดูนะดูกลุ่มรถนะฮะตำรวจเขามาเตือนก็ยังฮะ
มีการเปิดเครื่องเสียงด้วยนะฮะ ตอนนี้ปิดแล้วแต่ก่อนหน้า
คุณเปิดกันนะตำรวจเข้ามาเตือน

กินให้จับกลุ่ม มาจับกลุ่ม

ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันดีๆดีกว่านะ ใช่ นะ
เอาให้เห็น คนเราเห็นไหมพอตัวเองทำไม่เห็นพูดพอคนอื่นทำพอพูด ก็ควรรู้ตัวบ้างว่ามันควรจับกลุ่มไหม

ถ้าเกิดกินในบ้านเขาไม่มีใครว่าหรอกนี่ที่สาธารณะยังมานั่งกินกันเลย
บ้าพลังยิ่งกว่าตำรวจอีก อืม ถ้าไม่มีคนทำก็ไม่มีใครทำมันก็ยังนั่งกินกันอยู่อย่างนี้แหละพี่เอ้ย
ถ่ายผมถ่ายผมบา เออ บานะ ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากนะ วันนี้หนูอ้วนใช่ไหมนี่เดี๋ยวเก็บ